แล้วซื้อหกสิบคนหกสิบตัวหกพันล้านเนี่ย
ปรากฏว่าคุณอนุทินเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย

ที่จะซื้องูเห่าหกพันล้าน

ไม่มีใครเขาซื้อกันหรอกจะมีแต่ไฟล์เท่านั้นแหละ
ที่จะมาจ่ายเงินนะฮะเป็นไปไม่ได้

นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงคุณอนุทินนะ
คือคุณอนุทินหัวหน้าพักภูมิใจไทย

ต่อสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนราษฎร
บอกวันนี้ก็ไม่ได้ถือเลิกถือยามอะไร
เอาเลิกสะดวกในการนำสอสอของพัก
เข้ามารายงานตัวต่อสภานะครับ
หลังจากที่เมื่อวานได้ประชุมสอสอใหม่
วันนี้จึงนัดกันมารายงานตัวที่สภา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยเมื่อวานประชุมเสร็จ

และแม้สอสอใหม่เยอะก็ไม่ต้องมีพี่เลี้ยง
เพราะส่วนใหญ่รู้จักใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับ
และคุณอนุทินถูกสื่อรอถามคำถามนี้
คุณอนุทินการซื้องูเห่าต้องใช้เงินตัวละร้อยล้านบาท
ต้องใช้หกสิบตัวมูลค่า หกพัน ล้านบาท

ทำไมเรื่องงูเห่าถึงจดจ้องไปที่คุณอนุทินและพัก

เสียงของพรรคภูมิใจไทยหกสิบเสียงที่ได้ไง
คุณอนุทินตอบว่าอะไรไปฟังกันเอาเองนะครับ

คนซื้อสอสองูเห่า

คนรับก็ยังเป็นงูเห่าแต่คนจ่ายเป็นอะไรไม่รู้ที่มีสองเขา
ไปถึงของท่านมีมีการติดต่อแบบนี้ไหมคะ
หรือเรามั่นใจตัวสอสอของเราว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่แล้ว

ภูมิใจไทยเป็นหนึ่งเดียวตลอดอยู่แล้วครับ
มันเป็นเอกลักษณ์ของพรรคเรา
นี่แหละฮะชัดไหมฮะคงไม่มีคนจ่ายนะมีแต่ควายจ่ายนะ
ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วจะมีบทลงโทษหรือเปล่า
ถ้าสอสอของพักประพฤติตัวเป็นงูเห่า
คุณอนุทินบอกว่าคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้ว
อย่างมากก็แค่หยิกท้องนิดหน่อยนะฮะ
เมื่อถามว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยจะไม่เกิดขึ้นใช่หรือไม่
คุณอนุทินบอกว่าสำหรับรัฐบาลเสียงข้างน้อย
พักภูมิใจไทยไม่มีแนวคิดเรื่องนี้
และไม่เชื่อเรื่องนี้คงไม่ไปในแนวทางนั้นหรอก

นักข่าวถามอีกนะฮะว่าถ้าสุดท้ายรัฐบาลพรรคก้าวไกลตั้งไม่ได้
เป็นพักเพื่อไทยพักภูมิใจไทยจะไปร่วมหรือไม่
คุณอนุทินอุทานขึ้นมาทันที
อุ้ยเขาจะประชุมกันอยู่แล้ววันสองวันนี้
ยังไม่มีสัญญาณใดออกมาในลักษณะความล้มเหลว
ในการจัดตั้งรัฐบาลต้องให้กำลังใจ
ภูมิใจไทยก็ทำหน้าที่ความเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร
ก็ให้พักที่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองเขาคุยกันก่อน
อุ้ย อุ้ยนะฮะอุ้ยหลายเรื่องนะฮะวันนี้คุณอนุทินนะครับ